เอาล่ะในช่วงนี้เดี๋ยวไปกินกันเลยดีกว่า

ที่แรกที่จะไปนี่คุณชนะ
ที่คุณบอกเอาไว้ไม่ใช่หรอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไร

โอ้โหเดี๋ยวจะพาขึ้นเหนือไง

ไปกันที่จังหวัดนี้เลยคุณผู้ชมครับ

เดี๋ยวจะพาไปทานก๋วยตรงก๋วยเตี๋ยวห้อยขากัน
โอ้โหต้องบอกว่ารสชาติมันสุดยอด

เขาจัดให้มันเป็นเหมือนกับว่าได้นั่งชมริมน้ำไปด้วย

กินก๋วยเตี๋ยวเพลินนะคะบรรยากาศชิวแบบนี้

ตัวเมืองเชียงใหม่ที่ทำให้มีลูกค้านั้น
นิยมไปอุดหนุนกันเป็นจำนวนมาก
ขึ้นชื่อเลยว่าร้านนี้ก็คือ
ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาเชียงใหม่ริมปิง โอ้ นี่บอกพิกัดเลยด้วยเลยนะเนี่ย ถูกต้องอยู่ริมถนนเชียงใหม่ลำพูนใกล้ๆหน้าค่ายกาวิละเจ้าของร้านก็
ที่มาที่ไปว่าเหตุผลที่ตั้งชื่อว่าห้อยขาเชียงใหม่ริมปิงเนี่ยนะครับ ก็ร้านเป็นแบบนี้ริมปิงแล้วแถมห้อยขาทานก๋วยเตี๋ยวก็ตามชื่อตามจุดที่ตั้งรูปแบบของร้านเลย ทำไมอะ
จะได้ไปถึงปุ๊บรู้เลยว่าจะต้องทานก๋วยเตี๋ยวแบบไหน ได้บรรยากาศนะ
ถูกต้องครับ ไปลองฟังเสียงของเจ้าของร้านกันหน่อยครับ
ก็เป็นความคิดของ พี่อีกคนหนึ่งนะคะ
ระบบเราได้มาจากเราเคยไปกินที่พิษณุโลกนะฮะ
แล้วพอดีเรามีสถานที่โอเคติดกับแม่น้ำปิง
จะเป็นวัดชัยมงคลค่ะ จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ

ถ้วยพิเศษจะเป็นถ้วยสี่สิบเรามีทั้งข้าวซอยอาหารพื้นเมือง
เตี๋ยวเรือเนี่ยนะต้องทานเป็นชามเล็กนี่มันถึงจะรสชาติเจ้มจ้น
เหรอแบบหมดไวทานแล้วทานอีก อ่ามันถึงจะแบบคลุกคลิกหน่อยไง
แต่ถ้าใครที่ชอบแบบชามใหญ่เขาก็บอกอย่างที่บอกคือราคาสี่สิบบาท
ก็จะเป็นชามใหญ่หน่อย ชามใหญ่หน่อยจัดทีเดียวอยู่ ถูกต้อง
นอกจากนี้ยังมีเมนูอื่นด้วยนะครับอย่างที่บอกมีทั้งข้าวซอยขนมจีน
เงี้ยวแกงฮังเลน้ำพริกหนุ่มไส้อัวสมกับเป็นเชียงใหม่
ต้องมีต้องมีอาหารเหนือต้องมีแบบนี้ ถูกต้องนะครับแล้วก็บรรยากาศภายในร้านอย่างที่เห็นในภาพไปถ่ายลงถ่ายรูปได้ด้วยนะเซลฟงเซลฟี่ข้างนอกก็ข้างในร้านก็ได้ข้างนอกก็สวยไปอีกแบบนะครับ โอ้โหสูดอากาศบริสุทธิ์ริมปิงห้อยขาโอ้ยถ่ายรูปมีความสุขเปิดกี่โมงกี่โมงเนี่ย เปิดตั้งแต่
เช้าแล้วเก้าโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นไปทานกันได้ เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นก็โอเคนะ
แบบทานสายเที่ยงก็ได้เย็นก็ได้ดูพระอาทิตย์ตก ถูกต้องครับ
เลอมากเชียงใหม่นะอย่าตกน้ำลงไปแล้วกันเออระวังนิดหนึ่ง
เพราะอยู่ริมปิงเลยค่ะ